สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปหาร้านราดหน้าร้านหนึ่งที่เขาว่ากันว่าหมูที่นี่นะคะ ชิ้นใหญ่มากกัดคำเดียวเนี่ยไม่หมดนะคะ
แต่ไม่ได้ชิ้นใหญ่อย่างเดียวนะ ร้านนี้เขาอร่อยด้วย อร่อยถึงขั้นที่ว่าเขาได้รับคัดเลือกให้เข้าไปทำอาหาร เลี้ยงคณะรัฐมนตรีในทำเนียบรัฐบาลมาแล้วด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะเขาสามารถขายจนปลดหนี้ได้สี่ล้านบาทสี่ล้านบาท
แน่นอนว่าเขาต้องมีเคล็ดลับและทีเด็ดในความอร่อยแน่นอนเลยตามใบตองไปดูดีกว่าว่าเคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเขาคืออะไร

และที่นี่ก็คือโย่งราดหน้าหมูอึมตั้งอยู่ริมถนนพระรามสี่ซอยชุมชนเทพประธาน
โตๆอึมๆแบบนี้นี่เองล่ะครับ
ซึ่งนอกจากจะใช้ทำราดหน้าแล้ว
จนกลายเป็นจุดเด่นที่ถูกใจใครหลายคน
จนขายดีขายดีเรียกว่าช่วงเที่ยงนะครับ

เขาทำยังไงถึงขายได้ดีขนาดนี้
ไปคุยกับแม่หัวเจ้าของร้านกันเลยครับ
คนเยอะมากอะแม่ร้านนี้คือแบบคิวยาวมากนะทุกคน
แปลว่าที่นี่ต้องเด็ดจริงอร่อยจริงแน่นอน
แม่ค่ะมีราดหน้าอะไรยังไงบ้างหรือมีเมนูอะไรในร้านบ้าง
มีราดหน้าแล้วก็มีผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่กรอบกะเพราหมูเหิน
เพราหมูอึมแล้วแม่เอาสูตรการทำราดหน้ามาจากไหนอะคะ
เป็นสูตรของที่บ้านเป็นสูตรแต้จิ๋วค่ะ
พูดถึงเรื่องหมูอึมเนี่ยแม่หมูอึมขนาดไหนหนูขอดูหน่อยได้ไหม
สามสี่นิ้วอะ แม่แล้วหมูใหญ่ขนาดนี้เราหั่นมาเองเลยไหมคะ
หรือว่าให้ทางร้านที่เขามาส่งเขาทำมาให้ ทางร้านเขาหั่นให้ค่ะ
ชิ้นใหญ่ประมาณสามสี่นิ้วอย่างเงี้ย การที่เราใช้หมูชิ้นใหญ่แบบเนี้ย
เราต้องเอาหมูไปหมักก่อนใช่ไหมคะแม่ แล้วหมูหมักแบบนี้ก็ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับแน่นอน ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นขออนุญาตบุกครัวนะคะแม่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับ
เลยนะน้องใบตองรีบขอเคล็ดลับกันเลยทีเดียวแต่การจะ
หมักหมูชิ้นใหญ่ขนาดนี้ให้อร่อยจนขายดีได้นั้นก็จะต้องมีหลาย
ขั้นตอนสักหน่อยล่ะครับ ปกติอย่างเงี้ยถ้าปริมาณขนาด
คือกี่กิโลคะแม่ แล้วแม่ใช้หมูส่วนไหนอะ ยี่สิบโลค่ะ
ใช้หมูส่วนขาหลังเป็นเนื้อลูกมะพร้าวอะ

งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตลองหมักเทเลยไหมคะแม่

นมสดนี่ก็ช่วยให้หมูนุ่มเหมือนกันไหมแม่

ต้องเขาจนซีอิ๊วเนี่ย

แต่ว่าเป็นก้อนเลยค่ะ
ซึ่งพอนวดจนส่วนผสมเข้ากับเนื้อหมูดีแล้ว
ก็จะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนั่นเองล่ะครับ
ถึงจะได้เนื้อหมูนุ่มมาสำหรับใช้ทำราดหน้าได้
ส่วนอีกวัตถุดิบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ
ผักคะน้าโดยเคล็ดลับจะอยู่ที่การล้างผักแต่ละครั้งนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งก็จะต้องแช่ด้วยน้ำผสมเกลือน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดา
เพื่อเป็นการล้างสารเคมีและทำให้ผักคณะหวานกรอบ
จนเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าหลายคน
ซึ่งวันหนึ่งเขาใช้ผักคณะถึงห้าสิบกิโลกรัมเลยล่ะครับ
เมื่อวัตถุดิบต่างพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ
การทำน้ำรัดหน้านั่นเองล่ะครับ
นี่ค่ะบุกมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำน้ำราดหน้ากันต่อ

นี่อันนี้เจียวน้ำน้ำมันหมูค่ะ
ต้องใส่น้ำมันหมูไปเจียวเจียวเจียวอะไรอะแม่

เจียว กระเทียมเต้าเจี้ยวเจียวน้ำมันหมูเพื่ออะไรคะ เพื่อให้มันหอมค่ะ

และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้น้ำรัดหน้าของแม่หัว
อร่อยแตกต่างจากที่อื่นก็คือ
เต้าเจียวที่ใช้นี่แหละครับ
เพราะก่อนที่จะเอามาทำน้ำรัดหน้า
แม่หัวจะต้องใส่กระเทียมปั่นลงไปผสมกับเต้าเจียวซะก่อน
เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อเต้าเจียวนั่นเองล่ะครับ
ได้แล้วค่ะสีขนาดนี้ค่ะ

น้ำซุปนี่เราใช้ไอ้กระดูกสันหลังของหมูอะ อ๋อ

ลงไปเลย และนี่คือแม่กำลังใส่แป้งใช่ไหม ใส่แป้งค่ะ
แป้งอันนี้คือแป้งอะไรคะ แป้งมันกับแป้งข้าวโพดผสมด้วย
ทำไมต้องใช้ผสมกันนะคะแม่ใช้อย่างเดียวไม่ได้หรอ
แป้งข้าวโพดผสมด้วยมันจะหอมอค่ะ
อ๋อกลิ่นจะหอม กว่า ทำไมเราต้องใส่ผักทีหลังอะ แล้วไม่คืนตัวด้วยค่ะ
มันจะได้ไม่สุกเกินไป อ๋อไม่ไม่เละเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแม่ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ
ไม่ใช่ง่ายเลยนะน้องใบตอง
เรียกว่าใส่ใจในทุกขั้นตอนจริงกว่าจะได้น้ำราดหน้าออกมา
ซึ่งพอลูกค้ามาสั่งแม่หัวก็จะนำเส้นที่ผัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
มาใส่จานราดด้วยน้ำราดหน้าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ
ซึ่งในการผัดเส้นให้อร่อยแม่หัวบอกว่าจะต้องใช้กระทะเหล็กเท่านั้น
ผัดให้ไฟลุกพลึบแบบนี้นี่แหละครับ เพื่อให้เส้นที่ได้เนี่ยหอมกระทะนั่นเอง
ซึ่งนอกจากราดหน้าแล้วทั้งผัดซีอิ๊วและกะเพราหมูอืมก็ขึ้นชื่อไม่แพ้กัน
จะอร่อยเต็มคำขนาดไหนตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคนที่จะมาช่วยพิสูจน์กัน
นั่นก็คือพี่อันภูวนาถนั่นเองล่ะครับ พี่อ่านมาตอนกินตลอดเล
มาทานกันดีกว่าอันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะแม่อันนี้เป็น ราดหน้าเส้นใหญ่
คลุกไข่อะ หมูอึ๋มจริงๆร้านนี้
คือด้วยความว่าแป้งอะแป้งมันผสมแป้งข้าวโพด
มันก็จะทำให้กลิ่นอะหอมขึ้นแล้วมันก็จะไม่คืนตัวแบบนี้
พี่อันแล้วผักคืออ่อนมาก มันไม่ขม คุณแม่อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วอะ
ตั้งแต่เกิดค่ะ อยู่คลองเตย ตั้งแต่ เกิด แล้วแม่ขา

สี่สิบ ตอนนี้ หกห้า ยี่สิบห้า ปี

กะเพราก็อร่อยมากใช้คำว่าอร่อยมากกับแม่
หมูที่มันหมักอะแล้วมันเอามาทำเป็นกะเพราอีก
มันมีความเข้มข้นไปหมดทั้งหมูทั้งรสชาติของกะเพราอร่อย ลองพี่อ่านเส้นหมี่เป็นไงเส้นไม่เละเลยเนาะ ไม่เละเลยแล้วก็มัน

มีแบบมีหอมไข่พอดีอร่อยไปหมดเลยอะ แต่พี่อ่านรู้ไหมว่าหมูหมักอะหนูทำเองอะ เออ ใชอันนี้เหรอ นี่คือฝีมือหนูเหรอ่ ทำไมทำ หน้าไม่น่าเชื่อ อย่างนั้น ถ้าแม่ ไม่ใช่แปลว่าถ้าคุณแม่ทำจะต้องอร่อยกว่านี้อีกนะ

ก็เป็นเครื่องการันตีว่าทำไม

แต่นอกเหนือจากรสชาติของราดหน้าที่ว่าเข้มข้นแล้ว
เส้นทางชีวิตของแม่หัวก็เข้มข้นไม่แพ้กัน

ก็เคยต้องฝ่ามรสุมชีวิตมีหนี้ท่วมหัว
ทำให้คิดสั้นจนเกือบจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วล่ะครับ

ต้องบอกว่าแม่ผ่านเรื่องราวชีวิตมามาก

เคยเจอปัญหาเป็นหนี้เป็นสินอีลุงตุงนังถึงขั้น
ขออนุญาตนะคุณแม่ เคยกินยาฆ่าตัวตาย ใช่
เป็นยังไงอะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เหมือนกับอย่างเฮียโย่งอย่างเงี้ย
เขาก็มีอะไรธุรกิจสีเทาอะ
แล้วก็การค้าก็ไม่ดีช่วงนั้นน่ะ
หนี้ที่ไม่ได้เกิดจากเราเกิดจากสามี
ที่แบบว่าไปทำธุรกิจสีเทาแล้วเป็นหนี้ให้คนมาทวงหนี้แล้ว

พอคนเราแบบโดนฟ้องอะมันก็กระทบไปหมดอะ
เขาจะมาทวงหนี้ก็ยอมให้เขายึดไป หมด คือเป็
หนี้เป็นสินจนเขามาทวงหนี้ถึงบ้าน ก็คือขายบ้าน
หมด ยังเหลือเงินสดอีกสี่ล้าน
ก็หาทางออกไม่ได้ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหายังไง
แล้วแม่ก็เห็นเรายังหายใจอยู่แล้วก็ยาก็อ้วก
ออกมา เต็มบ้านอะ แม่ก็เลยแบบว่าประคองเราจน อ๋ อ
ตอนเช้าอะ ค่ะตื่นเช้ามาพอได้สติ
เหมือนกับแม่กอดเราอยู่อะกับลูกสาวสองคนนะ เขากอดเราร้องไห้กัน
สามคนที่เล็กๆก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เราก็นึกนึกก็แบบ
รู้สึกว่าเราผิดมากอะที่ทำให้แม่ร้องไห้
แล้วเราก็คิดแม่เราก็ร้องไห้ว่าทำอย่างนี้ทำไม
แล้วถ้าเกิดเป็นอะไรตายไปแล้วลูกห้าคนจะอยู่กับใคร ห้าคน ห้าคนนั่งคิดแก้ปัญหาว่าจะทำยังไง ลูกกี่คนนะฮะ โว้ลูกห้าเลย
โย่งก็เลยบอกว่าเราออกมาขายร้านหน้าดีกว่า สูตรของเฮียโย่งคือสาม
อดีตสามี ซึ่งตอนนั้นเป็นสามีอยู่ ค่ะ ออกมาขายกับลูกแล้ว
ตั้งใจจะใช้หนี้ทั้งหมด เอาจริงนะ โกรธสามีไหม ค่ะถามตรง
บอกตรงนะว่าแม่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกห้าคน
เขาเป็นคนหาเงิน เงินแบบบริสุทธิ์บ้างสีเทาบ้าง เขาเป็นคนเป็นหัวหน้าครอบครัว
เราก็คิดว่าเราอะเป็นลูกเป็นเมียก็มีส่วนที่ว่าใช้เงินส่วนสีขาวนี้ด้วย
ก็เลยคิดว่าเราก็ต้องร่วมกันช่วยกันรับผิดชอบแม่คิดอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แม่คิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหาเงิน
ก็คือไปขายราดหน้าอย่างที่บอก

มองแล้วว่าเพลินจิตอะคนจะเยอะศูนย์อาหารที่นู่นอะ
สมัยนั้นเดือนหนึ่งสามร้อยหรือสองร้อยต่อวันนะ
ขายอยู่เดือนหนึ่งอะไม่ขายไม่ดีเลย

หรอแม่ถึงไปขายที่เพลินจิตก่อนนอกจากที่นี่มันไม่มีทำเล
จากเราเคยมีอะไรแล้วมาเป็นอย่างนี้
ก็เลยแบบเหมือนกับชาวบ้านก็รู้อะบางคนเห็นใจเราก็มี

จากที่เราขายได้วันละสามร้อยบาทสี่ร้อยบาท
มันมีจุดเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้น
มีลูกค้ามาทานแล้วถูกปาก

ลงให้เสร็จปุ๊บอะถึงวิศนุเครืองามเลย

ก็เลยชีวิตก็เปลี่ยนขึ้นมา

ตอนนั้นวันที่เริ่มต้นมาขายราดหน้าแล้ว

ใช้เวลานานแค่ไหนกี่ปีถึงจะ

อืม เกิด อะไร ขึ้นนะแสุดเกิด

ระหว่างผ่อนหนี้อยู่แล้วพอเฮียโย่งอะ

เหมือนกับว่าคือยังไงธุรกิจสีเทา

รักแท้แพ้ระยะทางซะแล้ว
คือไม่อยากจะตามอะมันเสียศักดิ์ศรี

แต่ถ้าเผื่อเห็นเมื่อไหร่คือ
วันนั้นเป็นวันจบของเรา
มีวันนั้นไหมมีวันที่เห็นไหม
ที่เยาวราช ใช่ ไม่ ไม่เข้าเขาก็รีบหันหลบทั้งคู่อะ เห็นด้วย ตาตัวเอง เลยเหรอ เห็น เองเหรอแม่ เดิน เข้าไปเลยไหมแบบ คือ

ไม่ด่าไม่คุย เสื้อผ้าออกไป ไม่เคลียร์ไม่คุยแล้ว คือ
ก็เหมือนกับมาซึมรู้ทีละนิดเลยกลายเป็นว่าตอนที่เขาหิ้วออกไปไม่มีเสียใจ มันเหมือนมันมีระยะเวลาให้เราเตรียมใจแล้วก็ ทำใจ ใช่
น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่ดูอยู่เนาะแล้วก็ให้ทุกคนอดทน
ที่แม่บอกอดทนแล้วก็ขยันสิ่งที่หนูเห็นจากแม่
คือแบบแม่ไม่ยอมแพ้ในทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่เจอมา
ให้แม่ฝากร้านถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วยังไม่เคยมาทานหน่อย
ร้านเราอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงคะแม่
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
ผักหยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ

วันนี้ขอบคุณแม่หัวมากนะคะ